บอกว่ารู้สึกอึ้งกับตัวเลข๓๐ล้านบาทมันไม่ใช่เงินจำนวนน้อยน้อยนะคะงบประมาณที่จะใช้ในการดำเนินการก็ต้องไปคุยกันว่ามีพอหรือเปล่าส่วนเป้าหมายของกระทรวงก็คือต้องการช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตชีวิตหนึ่งให้ได้รับอิสรภาพหลังจากที่ถูกจองจำมาหลายสิบปีก็อาจจะมีการต่อรองราคาเพราะว่าต้องการช่วยเหลือบัวน้อยจริงนะคะสำหรับการ

ไปแต่ว่าเราก็อยากจะเป้าหมายของเราเนี่ยคือการช่วยชีวิตสิ่งมีชีวิตชีวิตหนึ่งให้ได้รับอิสรภาพและหาวิถีทางหามาตรการหาอะไรทุกอย่างในการที่จะดำเนินการให้ได้นะครับเรา ให้ความสำคัญกับทุกๆชีวิตที่มีอยู่จากการที่เขาไม่ได้สัมผัสจริง ค่ะ